อันนี้ไม่รู้ว่ามันบ้านป่าเมืองเถื่อนหรืออย่างไร
กลุ่มวัยรุ่นถึงยกพวกไปรุมทำร้ายผู้ชายคนนี้
บอกก่อนว่าเดี๋ยวจะพาไปดูคลิปแต่ณเวลานี้ผู้ชายคนนี้สาหัสค่ะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเป็นจังหวะที่ตัวผู้บาดเจ็บ
เขาอยู่บริเวณหน้าหอพักแห่งหนึ่งนะ
เนี่ยนาทีกลุ่มวัยรุ่นนับสิบคนนะคะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ
อาวุธครบมือมาเลยเขาเดินถอยแล้วนะถอยแล้วนะ

แล้วดูสิล้อมหน้าล้อมหลัง นั่นค่ะ ใช่ค่ะคุณอริยาอย่างที่คุณพูด
ล้อมหน้าล้อมหลังจริงๆทำร้ายเขาไม่หยุดทั้งฟาด
อาวุธเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกว่าอาวุธมันเต็มไปหมดเลยอยู่ในที่เกิดเหตุ

คือเขาหนีไปแล้วนะพยายามกระชากตัวมาแล้วก็ให้เพื่อนแบบซัดอีกเนี่ย
ใช่คุณผู้ชมดูนะเอาไม้ฟาดเขาไม่ยั้งเข้าไปรุมกระทืบอะค่ะ
คืออันนี้นะคะมันเกิดขึ้นแถวที่พักย่านทองหล่อ
โอ้โหทองหล่อเลยเหรอ ใช่ใจกลางเมืองเลยกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
อย่างที่เห็นว่าโอ้โหผู้ชายกลุ่มนี้ที่เป็นคนร้าย
เขาจะสวมเสื้อโทนสีดำกันมาหมดเลย
แล้วก็โอ้โหก่อเหตุอุกอาจไม่มีท่าทีเกรงกลัวกฎหมายแต่อย่างใด
ทีนี้สุดท้ายมันจบลงยังไง
เขาบอกว่าแฟนของผู้ชายเสื้อขาวที่ถูกทำร้าย

นี่แหละค่ะบาดเจ็บสาหัสส่งโรงพยาบาลนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้เอง
พลัสนะคะเจ๊ม้อยวีพลัสเขาโพสต์เอาไว้

ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินกฎหมายด้วย
เพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมอุกอาจจริงแบบนี้
ทีนี้ทางด้านของแฟนผู้บาดเจ็บค่ะ
นางสาวนะคะรจนาสุรจนานะคะอายุสามสิบเอ็ดปี
เขาเล่าแบบนี้ว่าตอนเกิดเหตุแฟนนุ่มอายุสามสิบปี
ก็คือผู้ชายเสื้อขาวในคลิปที่คุณผู้ชมเห็น

ก็รอไปลงไปรอข้างล่างหอพักก่อน
ปรากฏว่าอยู่ดีวัยรุ่นเนี่ยนับสิบคนเข้ามารุมทำร้าย
ยืนยันนะคะว่าเนี่ยมันต้องมีการเตรียมการเอาไว้ก่อนแน่ๆเพราะอะไร
เพราะเธอรู้เธอเห็นว่ามันมีคนคอยดูต้นทางด้วย

มีการถ่ายคลิประหว่างทำร้ายเอาไว้ด้วย
เชื่อว่าเป็นเรื่องของการจ้างมาทำร้ายหรือเปล่า
แต่เธอกับแฟนนุ่มไม่รู้จักกลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุเลย
และยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อนนะ
เรื่องนี้เธอบอกเดี๋ยวรอให้ตำรวจมาสอบ
และผู้ก่อเหตุคุณผู้ชมคะทิ้งหลักฐานไว้เพียบอย่างที่บอกไป
ทั้งเชือกไม้หน้าสามไม้เบสบอล
โอ้โหแล้วมันรุมกันขนาดนี้ลงท้องรองเท้าก็หล่นอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ

ใกล้เคียงหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีแน่

อยากจะให้กลุ่มผู้ก่อเหตุมารับผิดชอบในการจ่ายค่ารักษาพยาบาลเพราะอะไร
อัปเดตอาการว่าแฟนของเธอเจ็บสาหัสจริง
เย็บหลายเข็มเนี่ยเย็บทั้งตัวเลยอะ
ขาสองข้างแขนศีรษะแล้วหน้าก็บวมช้ำ
มีอาการความดันต่ำด้วยนะคะเพราะว่าเสียเลือดเยอะ

ต้องนอนดูอาการที่โรงพยาบาลฟังเสียงเธอค่ะ อยากให้เอาเรื่องให้ถึงที่สุดแล้วก็มัน
เป็นเหมือนแบบว่าที่ที่เราอยู่ที่ที่เราอยู่เนี่ยเป็นที่ที่เราปลอดภัยที่สุด
แล้ว แล้วเป็นยามเป็นเวลาที่แบบคุณกล้ามากที่เข้ามาถึงถิ่นถึงตรงนี้และทำร้ายอะ แล้วก็แบบคือมันรู้สึกเหมือนไม่ปลอดภัย แล้วก็ไม่อยากให้ประกันตัว อยากให้เขาได้รับโทษจนถึงที่สุดเลยค่ะ มันมันพยายามฆ่า ใช่พี่คือรุมก็ว่าร้ายแรงแล้ว แต่นี่เอาอาวุธ แล้วคุณวาง
แผนมาด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ถูกไหมคะเพราะว่าถ่ายคลิปด้วยอะไรด้วย

แล้วถ้าเราลงมาช้าอีกนิดเดียวแฟนเราเป็นอะไรไปทำยังไงอะ

คุณมาบุกลุกเราแล้วคุณมาทำเรา
โอ้โหคุณดูสิคือกระชากเสื้อออกมาเลือดอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลยค่ะ
อาการหนักนะคะเพราะเย็บแทบจะทั้งตัวเลยนะ
ใช่ค่ะ ขอให้ตามจับตัวแก๊งนี้ให้ได้โดยเร็วด้วยนะคะ